ช่างเหรอคะคือคือตอนนี้เนี่ยรออยู่นะคะว่าจะมีช่างมาดูบ้านให้อะค่ะไอ้นะคะอ๋อมาแล้วเหรอคะอ้าว ค่ะค่ะคุณช่างมาพอดีเลยค่ะยังไงฝากด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเจอพายุฤดูร้อนหนักมากจริงๆแล้วช่วงหน้าเดือนหน้าเนี่ยเข้าหน้าฝนแล้วยังไงฝากด้วยนะพี่นะโอเคขอบคุณค่ะค่ะ ได้ใจเจ้านี้อะคุณสวัสดี ค่ะ อะไร บ้านที่ต่อเติมบ้านเหรอ
คะคุณ ซ่อมแซมค่ะ อย่าเรียกว่าต่อเติมเลยดีกว่า เพราะว่าพังทุกวี่ทุกวันแบบนี้ค่ะ คุณลอง
ย้ายไปอยู่โรงแรมอะไรอย่างนี้ไหมคะ ดิฉันก็เกรงว่าโรงแรมจะได้รับผลกระทบด้วยเหมือน
กัน ตกลงไปที่คุณเหรอ ไม่ค่ะ เป็นทุกที่แล้วแต่สภาพพื้นที่ตรวจสอบการบ้านคุณ
ทั้งสองท่านก็ระวังด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สู่รู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้านะคะหลายคนโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้อง
อีสานอาจจะเจอฤทธิ์ของพายุฤดูร้อนทำให้หลังคาเปิดเปลืองจะต้องเรียกช่างมาซ่อม
แบบบ้านดิฉันเอาใจช่วยนะคะส่วนใครที่ไม่ได้
ประสบกับปัญหานี้ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปเพราะว่ายังคงมีปัจ
จัยหลายอย่างที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองแล้วก็อากาศแปรปรวน
ตรวจสอบจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยนะคะจะสังเกตว่าเห็นกลุ่ม
เมฆขึ้นปกคลุมประปรายนะคะบริเวณภาคใต้หลายจังหวัดทีเดียว
ค่ะทำให้ช่วงนี้ภาคใต้จะต้องเจอกับฝนฟ้าขนองลม
พัดแรงแล้วก็มีฝนตกในหลายพื้นที่แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องแถบตอนกลาง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ลางก็เฝ้าระวังกันด้วยนะคะเพราะว่ายังคงมีปัจจัย
จากมวลอากาศเย็นที่อยู่ทางตอนบนของประเทศเนี่ยค่อย
แผ่ลงมาเรื่อยๆในช่วงของตอนกลางของประเทศเมื่อประเทศของเรานี้
มีอากาศที่เรียกว่าคนละคั่วเย็นเจอกับร้อนอยู่
แล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้นะคะมาดูเรื่องของปัจจัยจากลมกัน
บ้างค่ะลมก็พัดมาจากฝ่ายตะวันตกนะคะมาทำให้เกิดฝน
ฟ้าขนองในหลายพื้นที่ดังเช่นจุดสีฟ้าฟ้าเขียว
เขียวที่เห็นนะคะจะสังเกตว่าเนี่ยค่ะภาคใต้ทั้ง
แถบเลยมีตกหนักบ้างบางจุดนะคะแล้วก็
จะตกปกคลุมแบบนี้ตลอดทั้งภูมิภาคแล้วก็
จะพาดผ่านมาที่ภาคตะวันออกภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือ
ทบจะไม่โดนเลยวันนี้ทั้งวันต้องเฝ้าระ
วังฝนฟ้าขนองกันตั้งแต่หลังเที่ยงเป็นต้น
ไปนะคะส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนค่ะช่วงสาย
สาย แปดเก้าโมงนี้นะคะอุณหภูมิอยู่ที่สามสิบกลางๆเชียงใหม่อยู่ที่ประมาณ
ห้านะคะแต่ถ้าหากว่าบ่ายสามช่วงเวลา
ที่สะสมอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยทะลุสี่สิบองศากันหลายพื้นที่
อาจจะมากถึงสี่สิบสามองศากันเลยทีเดียวนะคะส่วนภาคใต้
นั้นก็ไม่ค่อยร้อนนะคะอยู่ที่ประมาณ
สามสิบต้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตรวจสอบอุณหภูมิราย
ภาคเพื่อที่จะได้รับมือเฝ้าระวังทั้ง

กันหน่อยนะคะไปดูความคืบ
หน้าแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศที่ภาคเหนือกันก่อนนะคะภาคเหนือ

ผู้ชมเฝ้าระวังฝนฟ้าขนองถึงร้อย
สิบของพื้นที่รวมถึงลมลมแรงด้วยที่
จังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิศนุโล
กเพชรบูรณ์นะคะอุณหภูมิประมาณอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ยสค่ะ ส่วนภาคอีสานบ้านเฮา

แม่พี่น้องเพราะว่ามันห่อนอิหลี สี่สิบ องศาเซลเซียสเด้อค่ะฝน
ฟ้าคะนองก็เกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่นะคะอยู่ที่

เจริญบุรีรำนครราชศรีมาสุรินศรีสะเกด
และอุบลราชธานีเกิดขึ้นประปรายทั่ว
มิภาคนะคะส่วนภาคกลางร้อนถึงร้อนจัดค่ะฝน

ฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กัน

ความสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนกรุง

มาร้อยละยี่สิบของพื้นที่

นะคะได้เวลาที่ฉันต้องไปดูช่างทำงาน
แล้วค่ะไม่รู้ว่างัดทางงัด